อะไรคะ โอ้โหคุณไปรับงาน
เหรอคุณรับงานนะเนี่ยคุณรับงานโปรโมทนะเนี่ย ฮะ แล้วบริษัทรู้หรือยัง ผิดสัญญานะเนี่ย ทดลองดู ทดลองลง อย่าอย่า
แซวเล่นแซวเล่น ที่จะพูดถึงเนี่ยเป็นเรื่องของการหาคู่ออนไลน์ ไม่มี
มันเสี่ยงมากเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของคน

แล้วเธอก็ไปถูกอกถูกใจกับพ่อหนุ่มคนหนึ่งทุ่มเทให้ทั้งใจ
แถมหมดเงินไปก็เยอะไอ้ที่ว่าหมดเงินเพราะว่าโดนหนุ่มคนนั้น
หลอกเอาเงินไปเธอว่าอย่างนั้นนะ
แต่สุดท้ายเรื่องราวมันเหมือนกับตลปัดมันเป็นยังไงไปดูต้นเรื่องก่อนครับ
ก็มีเยอะค่ะแต่ว่าก็จะเลือกคัดคนเข้าบ้านอยู่
แต่ว่าคนนี้หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมค่ะหนูถึงแบบว่า skill มันพังค่ะ เรดาร์พัง เรดาร์พัง
ถึงจะช้ำแต่ก็ยังยิ้มได้
ว่าอย่างนั้นนะที่หัวเราะอยู่เนี่ยเธอเนี่ยเป็นม่ายสาวอายุสามสิบสองปีชาวบุรีรำ
ที่มาแจ้งความกับตำรวจสพบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
บอกว่าให้ช่วยดำเนินคดีกับนายคนหนึ่งที่ชื่อว่านายเลข
นายคนนี้เป็นนุ่มรุ่นน้องที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แถวนั้นแหละ
บอกอย่างนี้นะว่าเธอโดนนายเลขขโมยแหวนทองโทรศัพท์
แล้วยังไปฆ่าหมาตัวตัวโปรดของเธอ

นายเลขชื่อนายสารวุฒิสมพรอายุยี่สิบสี่ปี
เธอรู้จักกับนายเลขเนี่ยผ่านแอปหาคู่
และทราบว่าเอ๊ะนายเลขเหมือนมีการให้บริการทางเพศ

เธอบอกว่าเธอซื้อบริการมาเป็นระยะหนึ่งแล้ว

เธอพูดเองนะเธอเป็นคนบอกเรื่องนี้เองนะ
แล้วเธอบอกว่าเธอมักใช้บริการหนุ่มมาคลายเหงา
ก็เธอบอกเธอไม่ผิดเธอเป็นแม่ม่ายเธอเป็นโสด

แต่ปัญหามันเกิดที่ว่านายเลขคนนี้มาอยู่กับเธอ

แล้วเธอรู้สึกหลงเสน่ห์นายเมฆ

อะ มีอะไรเธอก็ให้ว่าอย่างนั้น
แต่เหมือนกับว่าพอคบหาดูใจกันไปได้สักระยะ

นายเมฆขโมยของของเธอไง
หลายต่อหลายครั้งเธอบอกเธออยากได้ของคืน
เหมือนในเมฆก็ประมาณว่าพูดมาในลักษณะที่ข่มขู่อีกต่างหาก

แล้วเธอมารู้ทีหลังว่านายเมฆคนนี้ติดยาเสพติด
โอ้โหตัวแม่ม่ายคนนี้ยิ่งกลัวไปใหญ่เลย

นายเมฆถ่ายคลิปตัวเองถือมีด

ลักษณะแบบนั้นครับคุณสุพัสรา

นั่นคือสิ่งที่ตัวม่ายสาวคนนี้เป็นคนบอก
ทางตำรวจเนี่ยพอได้รับความเกี่ยวกับเรื่องนี้มา
ก็ไปสืบเสาะหาความจริงและที่สำคัญ
ต้องไปดำเนินการตามตัวนายเมฆมา
เพื่อจะได้ถามถึงเรื่องว่าเอ๊ะผู้หญิงเขามาบอกอย่างนี้นายเมฆนายจะว่ายังไง
ความสองข้าง เดี๋ยว ที่รัก พร้อมหรือ ยังมื้อนี้ อ่า แต่เรื่องราวมันกลับตาลปัตรพอไปเจอกับนายเลขนาย เลขขอพูดบ้าง นาย เลขบอกแบบนี้โอ้ โหพี่ มันไม่ใช่อย่าง ที่ผู้หญิงเขาพูดเลย หาหมองลี่ ดีไป แกให้ความ สะดวก บ่นี่ให้บ่ได้ แม่นบ่ เลือกที่จะเอามันแม่นบ่ ว่าไงอะ
ผมขอพูดแต่ก่อนพูดผมขอร้อง

ร้องไห้ต่อหน้าตำรวจแล้วก็เปิดใจว่าผมช้ำมากเลยนะครับคุณนักข่าว
ที่ผู้หญิงเขาไปพูดอย่างนั้นเขาซื้อบริการเหรอ
ไม่จริงทำไมพูดอย่างนั้นพูดงั้นได้ไงเลขเสียใจนะ
เลขบอกว่าอยู่ด้วยกันมาเนี่ยเป็นสามีภรรยา

แต่งงานได้นานยังสามีภรรยาเนี่ยก็แต่งกันได้ตั้งสิบ

แต่งกันได้สิบวันเขาว่าอย่างนั้น
เอาแต่ยังไงก็แต่งเขาเขาตกลงกันเหรอ?
เขาบอกว่าตกลงกันตั้งแต่ช่วงปีใหม่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
ก็คบหาดูใจกับผู้หญิงคนนี้
คือก่อนจะแต่งนะจริงรู้จักกันมาเป็นปีนะ
แต่แต่งกันมาได้ประมาณสักสิบวันได้อะ
แล้วยังไงล่ะไอ้พวกสินสอดทองมั่นพวกเงินต่างอะไรพวกนี้
มันก็เหมือนกับเป็นสินสอดไง
แล้วยอมรับตัวในเลขยอมรับว่าเงินทั้งหมดของฝ่ายหญิงนะ
แต่เขาก็ให้มาด้วยไอ้ที่บอกว่าขโมยอย่างเช่นแหวนทอง
ค่ะ ไม่ได้ข ผู้หญิงเขาให้ผมมา
เขาว่าอย่างนั้นเรื่องราวจะจบลงแบบไหน
ติดตามต่อภาคสองฮะเดี๋ยวมีความคืบหน้าเรื่องนี้มาต่อ
เพราะดูแล้วคดีนี้มันจะพลิกไปพลิกมาแล้วนะ
นี่เราแค่เปิดไว้ว่าฝ่ายหญิงคือนางสาวบุ๋มว่าอย่างนี้
แล้วฝ่ายชายในเลขว่าอย่างนี้
เอาก็ต้องมาเจอกันแบบประจันหน้าปะหน้ากันแล้วจะว่ายังไง

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา
คุณค่ะตอนแต่งอีกเรื่องหนึ่งหลังแต่งอีกเรื่องหนึ่ง
ปกติแล้วตอนแต่งงานเราจะเห็นภาพผู้หญิงเนี่ยกราบแทบตักผู้ชายใช่ไหม
ให้เกียรติสามี ขอบคุณค่ะที่เอาเงินหอบเงินหอบทองมาขอดิฉัน
แต่หลังจากนั้นมันเปลี่ยนไปค่ะ ยังไงล่ะ
วันที่แต่งงานกันฝ่ายหญิงกราบแบบนี้
มันคือวันนั้น แล้วในวันนี้
เมียจ๋า ไปไปหาเพื่อนแป๊บนึง เมียจ๋า
กราบไม่ดึกจ้ะแต่กลับเช้าเลย

ก็เลยได้มาสักร้อยหนึ่งหรือเปล่าโอ๊ยคุณผู้ชมค่ะ

มันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันให้มองอย่างนี้
มองโลกในแง่ดีนะ
มองในแง่นี้ไว้ก่อนเชื่อผมเซฟ
เอาเป็นว่านี่เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา
และเป็นเรื่องน่ารักของชีวิตคู่
อย่างที่คุณชนะบอกนี่คือการให้เกียรติกันและกัน
การไหว้หนึ่งครั้งได้ห้าสิบบาท
ถ้าอยากได้สองร้อยครั้งก็ให้เกียรติสี่ครั้ง

เอากลับไปหารกับเราเอง
ให้หากันเอาเองแล้วกันว่าจะลองไหว้กี่ที
มาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเขาบอกว่าให้ช่วยมาจับที
จับเจ้าตัวนี้ จับเจ้าตัวนี้ไปเลี้ยงแทนคุณยายที
อย่าให้หมาแมวไม่เลี้ยงทำไมถึงมาเลี้ยงจราเข้

เดี๋ยวกลับมาตามหาคำตอบแบบชัดใน

มาเลยในเบรกนี้มาติดตามกันแบบยาว
เรื่องแรกฝากเตือนกันนะให้ดูกันหน่อย
งานวันเกิดกำลังเป่าเทียนวันเกิดอยู่

ใช่อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนแล้วก็เป่า เที่ยง
แต่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมบางทีต้องระวังนะ
ไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันแบบนี้ก็ได้นะครับ
เห็นไหมเป่าไปเป่าไปยังมีความสุขเพื่อนก็ลุ้นเพื่อนก็เชียร์

เป่า เป่า เป่า เป่าเค้กเป่าเค้ก
ไม่ได้เป่าเค้กเป่าเสื้อเสื้อใหม่แล้ว
เป็นจังหวะอุบัติเหตุจริงไม่ได้ตั้งใจให้เกิด
แต่มันเกิดเหตุแบบนี้ก็เลยต้องมาดูกันนะคุณผู้ชม
ไม่ได้เอามาแบบว่ามาพูดประจานอะไรกันยังไงนะ
แต่ให้ดูกันเนี่ยเพื่อมาช่วยเตือนภัยกันครับ
ใช่มันเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันจริงนะแบบนี้
หญิงชอบใส่เสื้อที่มันแบบว่าอลังการสวย

สวยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีแต่บางครั้งบางคราคุณก็ต้องระวังด้วยนะ
เพราะบางทีเราวางเทียนวันเกิดหลายเค้กวางรวมกันแบบนี้
บางครั้งบางคราวคุณไม่ได้สังเกตเห็นว่าบางเทียนที่จุดเอาไว้นะ
มันยังไม่ทันจะดับเลย เออยังโชคดีเคราะห์ดีเหตุนี้มันไม่ได้ไหม้รุนแรง
ไหม้นิดเดียวสุดท้ายก็ปั๊บตบแล้วก็ดับไปนะ
แต่ชุดก็คงได้รับความเสียหายอยู่เห็นใจสาวคนนี้นะที่โดนไฟไหม้ชุดไปนิดหนึ่งอะ
ก็เลยเอามาให้ดูกันเพื่อฝากเตือนภัยกันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะเอาทีนี้ไปช่วยคุณยายเลี้ยงหน่อยค่ะ
คุณยายฝากเลี้ยงค่ะ เลี้ยงอะไรครับ
เป็นสัตว์ที่ตัวประมาณสักสามเมตรได้ค่ะ
เลี้ยงไหมเลี้ยงไหม ตัวเงินตัวทอง
จอราเข้คุณค่ะน่ากลัวกว่านั้นอีกนะคะคุณยายบอกว่า
ก็ญาติทิ้งไว้ให้ฉันเลี้ยงแบบนี้ฉันเลี้ยงไม่ไหว
คุณกู้ภัยมาเอาไปที่
ระวังระวังระวัง ดึงหางไว้ดึงหางไว้ ดึงหางไว้ ดึงหางไว้ดึงหางไว้ ใช่ ดึงไว้ดึงไว้
เหยียบคอก่อนดิ เดี๋ยว
ระวังระวังนะ เอาเอาเอาไม้ก่อนระวังเอาไม้ก่อนกดคอนะ
ระวังนะเร็วเร็วเร็ว

คุณเห็นไหมคุณสุภาษาตอนงับขานั่นน่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่จะไปจับมันได้นะ
ใช่แต่คุณยายเขาขอมาไงคะ

พอกู้ภัยมาเนี่ยพยายามจับมัน
มันตัวใหญ่มากต้องสู้กันนี่นี่นี่
หวาดเสียวคือนี่คือสัญชาติยานมันนะคุณผู้ชม
งับปุ๊บมัน หมุนหมุนเพื่ออะไรหมุน
บิดและฉีกเหยื่อให้ออกเป็นชิ้นๆ
เพื่อง่ายต่อการงับ นั่นแหละสัญชาติยานมันอะ
นี่ให้ดูจังหวะนี้แล้วเขาพยายามหมุน โอ้ย

แต่ต้องยกนิ้วให้พี่กู้ภัยเยี่ยมจริง

เข้าไปช่วยยายจิตพลเยี่ยมอายุเจ็ดสิบห้าปีนะคะ
คุณยายบอกว่ามาจับจราเข้ที่เลี้ยงอยู่ในบ่อหลังบ้านให้หน่อย
อยู่ในดอนเมืองนี่แหละไม่ได้ให้จับเฉยนะ

คุณผู้ชมใครจะเชื่อเลี้ยงจราเข้ในเมืองเลยนะ

ซอยเทิดราชันสิบเจ็ดแขวงศรีกันเขตดอนเมือง
โอ้โห เลี้ยงจราเข้ค่ะ

คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของลูกพี่ลูกน้อง
ญาติกันนี่แหละญาติน่ะซื้อจราเข้มาเลี้ยงเลี้ยงไว้ตั้งแต่ช่วงน้ำช่วงน้ำท่วมปีห้าสี่
ตอนนั้นเจ้าจราเข้ตัวนี้ตัวเล็กนิดเดียว

แล้วญาติไม่อยู่แล้วญาติย้ายไปต่างจังหวัด
ตอนแรกญาติก็บอกว่าจะเอาจราเข้ไปด้วย

คุณยายเจ้าจราเข้ก็เลยกลายเป็นภาระของคุณยาย

ไปซื้อไก่ให้กินสัปดาห์ละครั้ง

ใช่แต่ตอนนี้คุณยายบอกว่าแค่สัปดาห์ละครั้งก็เดินไปซื้อให้ไม่ไหวแล้วจ้า
และอีกอย่างกลัวมันหลุดออกมาจะไปทำร้ายชาวบ้าน

ทำเล่นไปเกิดคุณยายแกเอามาให้บ่อยวันไหนวันหนึ่ง
ยายแกนอนน้อยเป็น

มันเกิดเหตุสลดได้เลยนะ เออ ไม่อยากจะคิดเลยค่ะ
เอาคุณผู้ชมเห็นภาพนี้แล้วเห็นขาพี่กู้ภัยหลุดออกมาจากปากจราเข้แล้ว
ไม่เป็นอะไรมากหรอกเป็นนี่ดูเนี่ยอย่างที่ผมบอก
มันกัดแล้วมันหมุนมันคือพยายามฉีกร่างของเหยื่อนะ
ใช่คือสัญชาติยานของเขาดีนะพี่เขาดึงขาออกมาได้ทันนะคะ
เอาตอนนี้พี่จราเข้เขาไปอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เอาจริงนะใครที่คิดจะเลี้ยงจราเข้ก็ฝากเตือนเนาะ
โอ้มันต้องคิดให้เยอะบางทีพบตัวเล็กก็ว่ากันไป
แต่ตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลี้ยงไหวไหม
ลักษณะเป็นฟาร์มปิดเลี้ยงเพื่อธุรกิจขออนุญาตให้เรียบร้อยเข้าใจ
เออแต่ถ้าเลี้ยงเป็นฟาร์มปิดมันก็ต้องไปขออนุญาต

ถ้าเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างนี้ผมไม่แน่ใจมันต้องมีการขออนุญาตยังไงหรือเปล่า
มันเป็นสัตว์อันตรายนะเป็นสัตว์คุ้มครองด้วย
ตายแล้วไปจำไก่ทอง
เอาอย่าเลี้ยงเลยดีกว่าค่ะ
ไปที่สำเพ็งกันหน่อยไปเกิดเหตุเรื่องราวของการล่วงละเมิด
คือเหมือนกับประมาณว่ามีชายคนหนึ่งเป็นชายเล่ร่อน
ไปจับก้นผู้หญิงคนหนึ่งเข้าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ยอมหรอกนะ
หันหน้ามาแล้วเตะไม่ยั้งเลยครับ

อะไร หาอะไรจับทำไม ที่ไหนเมื่อกี้ไอ้ จับที่ไหน ปะโถ อย่ามาทะลึ่งให้มากนะ นะ ไปไหม โอ้โห ผู้หญิงก็ถามเนี่ยจับใช่ไหมนี่จับ

แต่บอกไว้ก่อนเราก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องราวของความรุนแรงนะ
แต่เหตุมันเกิดขึ้นแบบนี้ตัวผู้หญิงเองเขาก็ทนไม่ไหวจริง
ผู้หญิงเขาบอกอย่างนี้นะครับว่าเธอน่ะมาเดินซื้อของที่นี่ที่สำเพ็ง
แล้ว อยู่ๆเธอรู้สึกว่ามี บางสิ่ง บางอย่าง มา สัมผัส ที่ บั้นท้ายของเธอ หญิงมากกว่า ค่ะเพราะเขารู้เรื่อง หมดเลย ตอน ที่แบบ เขา ก็จับก้น กู
เธอก็หันไปมองแล้วก็เห็นผู้ชายคนนั้นแหละท่าทางแปลก

ผู้หญิงคนนี้ฮะชื่อว่านางสาวนัชชากลั่นมีผลหรือว่าไฟล์นะครับ
ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนี่แหละครับเธอบอกเธอโกรธมากตอนแรกหันไปด่า
แล้วผู้ชายคนนั้นก็ยังไม่ยอมรับว่าเป็นคนลงมือทำ
ก็คือพูดง่ายไปจับก้นเธอนะ

แต่พูดถึงเธอน่าจะรู้อยู่แล้วแหละเพราะว่าต่อให้ไม่ได้เห็นชัดก็ตาม

แล้วเนี่ยเราได้ข้อมูลเพิ่มเติมเหมือนบอกว่าชายคนนี้
คนแถวนั้นก็เห็นเป็นประจำเหมือนกับเป็นชายเร่ร่อน
ติดยาดมกาวอะไรแบบเนี้ยโอ้โหแล้วผู้หญิงคนนี้เห็นเข้าแล้วเจอเหตุแบบนี้ก็เลยไล่

แบบว่าบอกว่าแบบเหมือนประมาณว่าเนี่ยไม่ได้จับนะจะผลักให้แบบว่าไม่ไม่ให้โดนเสาไฟอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวโดนไฟดูดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ปลอมอะว่าแบบว่าเขาไม่ได้จะตั้งใจจะจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตัวผู้หญิงเขาเล่าแบบนี้นะใช่แล้วยิ่งคุยไปเยอะเยอะกับตัวฝ่ายหญิงเนี่ย
เออเราได้ข้อมูลบางอย่างที่น่าเห็นใจ น้องฝ้ายแกบอกอย่างนี้นะครับว่า อืม
ไอ้เรื่องแบบนี้เธอบอกว่า เธอโดนมา ตลอดตั้งแต่สมัย เรียนนะจนถึงตอนเนี้ยแบบว่าบอกว่าแบบ เหมือนประมาณว่า เนี่ยไม่ได้จับนะ จะผลักให้ แบบว่า โอ๊ย
น่าเห็นใจ โอ้น่าเห็นใจนะก็คงไม่ต้องไปลงดีเทลว่าโดนอะไรมายังไงบ้าง
แต่เรื่องของการคุกคามทางเพศไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนผู้หญิงก็น่าเห็นใจจริง
ค่ะบางคนนี่กลัวนะ กลัวแล้วก็เงียบ ใช่ แล้วมันเป็นเรื่องที่ฝังใจเขาไปเลยนะ
ใช่และยิ่งมีข่าวล่าสุดว่ามีน้องที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศและทานโทษนะคะฆ่าตัวตายอะ
มันมีเหมือนกันนะ เออ มีนะ โอ้ยเอาเอาถ้าใครเอาผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะหรือว่าผู้ชายก็ตามที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
อย่าเก็บไว้เป็นความลับเพียงเพราะแค่เรากลัวหรือว่าอายให้เปิดเผยออกไปค่ะเพื่อการแก้ปัญหา
คนที่รู้สึกอายต้องเป็นคนที่กระทำนั่นแหละคนที่จะต้องรู้สึกอายแทนไม่ใช่ตัวเรานะฮะ
ก็พูดอย่างนี้เพื่อเป็นการให้กำลังใจกันนะ ค่ะเอาทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวหัวขโมยที่ไม่น่าจะกล้าไปขโมยที่ไหนได้แล้วนะคะ
แม้พอโดนจับได้เจ้าของตึกป้าบเข้าให้ค่ะ
เอาเลยเอาเลย รู้ไหมว่าเสียหายไปเท่าไหร่ หน่อยเดียวเองครับ มันจะน้อยได้ไงมันจะน้อยได้ไง ฮะ เจ๊เจ๊
โอ้โหเอาบอกไว้ก่อนเราก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องของความรุนแรงนะคุณสุภาษารา

แต่ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเจ้าของตึกสุดจะทน

ป้าบนี้ป้าบเดียวมอบให้กับวงกบประตูวงกบหน้าต่าง
อุปกรณ์ก่อสร้างและลิฟต์ค่ะ

ใช่ขโมยไปเยอะเลยนะคะ

ผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของอาคารพาณิชย์ที่กำลังเกาะสร้างอยู่ในพื้นที่จังหวัดระยองนะคะ
เป็นอาคารห้าชั้นหกคูหาเยอะนะ
เปิดใจบอกว่าอาคารนี้หมดไปหลายล้านแล้ว
แต่ที่ผ่านมามันยังไม่เสร็จสักทีเพราะมีขโมยขโจร
แอบมาย่องขโมยข้าวของตลอดเลย
ขโมยอะไรลิฟต์เอาไปทั้งตู้เลยขโมยลิฟต์

เหล็กโครงอลูมิเนียมหลายครั้ง

ใช่จับตัวคนร้ายไม่ได้นะตอนแรกนะ
แต่ว่าล่าสุดที่มาขโมยวงกบหน้าต่าง
ทำให้กระจกมันตกลงมาแตก

เป็นล้านค่ะคุณชนะค่ะ

ชาวบ้านไปเจอผู้ชายคนนี้นั่งกินเบียย้อมใจอยู่หน้าอาคาร
กินเบียร์ย้อมใจ กลางวันแสก ก่อนก่อเหตุต้องใช่ และเนี่ยค่ะ มาตามตัวแล้วก็เอานี่นี่นี่นี่
วดเบียร์ขวดนี้วางอยู่หน้าที่เขาก่อเหตุจุดก่อเหตุ เนี่ย โอ้เอาแล้วพอเข้าไปก่อเหตุค่ะ โอ้ โหมันชิลเกินไป
หลังจากที่ชาวบ้านเขาแจ้งไปได้ตัวพอดิบพอดี

ล่าสุดไอ้คนนี้มาเอาอะไรฮะ มันมาทุบกัน
เอาอลูมิเนียมฉัน แล้วไอ้ไอ้

ที่แล้วฉันทำความสะอาดไปทีนึงแล้ว
มันมันไม่อะมันไม่รู้จักทำมาหากินเลย

มันยังกล้าเลยเนี่ยมันมันกินเบียร์เนี่ย

เนี่ยชี้ให้ดูขวดเบียร์อยู่อย่างนี้
ปล่อยให้ซื้ออะไรก็ว่าไป แต่สร้าง ไม่เสร็จสักที ก็คืออยู่ริมถนนใหญ่นั่นเอง นะ
เนี่ยหายไปทีละล้านสองล้านล้านสองล้านมันก็ไม่เสร็จสักทีสิคะ
เอาผู้ก่อเหตุชื่อว่าในภัยบูลทองบ่ออายุสี่สิบสามปีนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพมาพตาพุธควบคุมตัวขึ้นรถ
พร้อมรถกระบะที่ใช้ในการก่อเหตุ

แล้วก็พยายามยกมือไหว้ขอโทษเจ้าของอาคารนั่นแหละ
แต่ไม่รับค่ะ
โอ้เจ้าของเขาบอกว่าไม่ต้องมาขอโทษนะ

แต่พูดถึงต้องไปขยายต่อนะว่า

เพราะเท่าที่พูดมาขโมยหลายสิ่งหลายอย่างราคาเป็นล้านล้านเนี่ย
ผมว่าน่าจะมีผู้ร่วมขบวนการนะ
ครั้งล่าสุดที่ไปขโมยวงกบโอเคเข้าใจได้น่าจะทำได้คนเดียว
แต่ลิฟต์ทั้งตู้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

มาเรื่องนี้บ้างชาวบ้านก็บอกว่าทนไม่ไหวจริง
ไปเจอโจรที่ลักษณะเป็นโจรโรคจิต
ขโมยพวกเสื้อผ้ากางเกงนงกางเกงในเท่านั้นไม่พอ
ยังบุกเข้าไปในบ้านไปขโมยพริกแกงเขาด้วยอะครับ

ถ้าพริกแกงอร่อย ไม่ต้องมาบ่อย

ไปเดากันเอาเองแล้วกัน

นายปรีชาไทยขำรองประหลัดอบตโพทอง
จังหวัดกำแพงเพชรท่านเขียนติดเอาไว้

นี่ขนาดรองประหลัดอบตโพทองนะ
โอ้โห ล้วงคองูเห่า ยังโดนเลย
เขาบอกว่าโดนยังไง
บ้านของเขานี่แหละถูกโจรเข้าไปงัดขโมยเจ็ดครั้งเจ็ดคราไปแล้ว

ปีที่แล้วหกห้า หกครั้ง มาปีใหม่หกหก

วันที่แปดมกราคมก็เอาแล้ว ขึ้นต้น้ หัวม้วนปีใหม่ โอ

เนี่ยฮะเขาเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดูพฤติกรรมของโจรนะครับ
นายปีชาบอกแบบนี้ว่าโจรมันเหมือนมาเลือกช็อปช็อปของกิน
แต่ไอ้ที่ว่าช็อปมันต้องจ่ายตังค์ดินี่ไม่ได้มาจ่ายตังค์อะ

เล่นเลือกของกินเนี่ยเปิดตู้เย็นกินแบบสบายใจเลย
ชอบอันไหนก็กินอันนั้น วันดีคืนดีนะก็ได้พวกพริกกงพริกแกงไป
สงสัยจะชอบเลยมาอีกไอ้ชอบก็อย่างที่บอกมาขอเขาดี

แล้วเรื่องของเรื่องน่ะบ้านหลังนี้เขามีผู้สูงอายุอยู่ไง
เขาก็กลัวเหมือนกันว่าผู้สูงอายุถ้าเกิดมาเจอกับโจรเข้า

จังหวะตกใจโจรทำร้ายร่างกายว่าไงล่ะ

อะยังมีอีกผู้เสียหายอีกคนนึงอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับบ้านหลังแรก
ผู้เสียหายท่านนี้ที่อยู่ใกล้กับบ้านที่โดนก่อเหตุนะ
เป็นผู้หญิงด้วยแล้วตากชุดชั้นในเอาไว้แบบนี้แล้วดูท่าทางของโจรดิ
มาขโมยชุดชั้นในเลือกด้อมมองแล้วหยิบไป
เอาเห็นแบบนี้แล้วใครเขาก็เครียดใครเขาก็กลัวล่ะ
กลัวว่าวันหนึ่งมันจะมาดิมันจะมาทำร้ายดิ

ตัวของผู้หญิงผู้เสียหายเขาบอกว่าพ่อเธอนะก็ยิ่ง

เครียดแบบเส้นเลือดในสมองแตก

พอได้ชุดชั้นในไปก็ไปทิ้งไว้ข้างทาง

อีกสักสามตำบลที่อยู่ใกล้เคียง

โอ้โหไม่ไหวจริงเพราะฉะนั้นนะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิด

และมีผู้เสียหายหลายรายเข้ามา
แสดงตัวและแจ้งความมากขนาดนี้

และภาพจากกล้องวงจรปิดไม่ได้ปิดบังหน้าตานะคะ

ตอนนี้ได้เบาะแสแล้วนะเดี๋ยวในเร็ววัน

ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานหลายอย่าง

ชาวบ้านบางรายอาจจะมาให้ข้อมูลที่ล่าช้า

คุณตำรวจเนี่ยก็จะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วไล่ดูเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
และจะตามจับตัวจับกลุ่มให้ได้โดยเร็วครับ
อืมมันส่งผลกระทบต่อจิตใจนะความหวาดกลัวไม่กล้าออกไปข้างนอกตอนกลางคืน
หรือแม้กระทั่งอยู่ในบ้านนั่งอยู่เฉยก็ยังกลัวค่ะถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้
หลายอย่างเพราะฉะนั้นต้องรีบจับให้ได้ชาวบ้านเขาจะได้สบายใจครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าตัวมันเซแล้วก็ขอนอนเทอยู่กลางถนนเลยละกันเขาว่าอย่างนั้น

แต่ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าก็กลับบ้านไม่ได้ขอนอนตรงนี้แล้วกัน

บ้านอยู่ไหนครับ ถามที่ชื่อจ๊อบไหม

อ่าโอ้ดีนะเองโชคดีนะเนี่ย
อยู่ริมถนนถ้าไม่งั้นเนี่ยรถใหญ่เล่นเองไปแล้วเนี่ย
เอ้าก็จริงของเขายังเคราะห์ดีอะ
ไม่โดนรถใหญ่เขาเหยียบหรือชนให้

ก็อย่างที่เขาบอกถ้าอยู่นอนกลางทางนะโอ้โหรถมาไม่เห็นเห็นไหม
ถนนก็มืดนะคะเดี๋ยวจะเป็นอันตราย
ถนนเส้นนี้ก็คือสายด่านซ้ายโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ
กู้ภัยที่เขาไปช่วยผู้ชายคนนี้ชื่อว่ากู้ภัยสว่างคีรีธรรมจุดด่านซ้าย
ผู้ชายคนนี้ที่นอนอยู่ริมถนนเนี่ยนะคะสลบสลายเนี่ยยี่สิบแปดถึงสามสิบ ปีอายุโดยประมาณ เออ
ใช่คือเมาแล้วขับมาแล้วก็ล้มอยู่ข้างทางแถวเนี้ย
ก็พยายามคุยแล้วค่ะได้ได้ข้อมูลมานิดหน่อยบอกว่าชื่อคุณเป๊ก
บ้านอยู่บ้านหนามแท่ง อำเภอด่านซ้ายตำบลด่านซ้าย
ถามว่าทำไมมานอนตรงนี้ยอมรับแต่โดยดีเมา

เออแต่กู้ภัยบอกว่าไม่ได้มันไม่ปลอดภัยต้องออกจากจุดเกิดเหตุนะคะ

ใช่ไปไหนไม่ได้มันลุกไม่ได้นะ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่นำตัวขึ้นเปรย์บอร์ดเจ้าตัวยัง ยัง

ก็อย่างว่าไปขยับขยื่นเขานะ

เยียง

ก็เลยนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย

คนเมามากมันถึงขั้นป่วยได้เลยนะมีอาการแทรกซ้อนได้เลยนะ
ส่วนสาเหตุคาดว่านี่แหละค่ะเมาแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มข้ามเลน
แล้วก็ลุกไม่ได้ก็เลยจะต้องนอนอยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะ
บางทีก็ต้องให้เพื่อนนะที่ร่วมวงด้วยกันช่วยกันดูแลหน่อยนะ
คือถ้าไม่ไหวแล้วจริงก็อย่าปล่อยให้เพื่อนขับรถออกมาแบบนี้เลย

มันจะเกิดเหตุอันตรายแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นเหตุเศร้ากันไป
หรือว่าเพื่อนที่ยังพอขี่รถจักรยานยนต์ได้ไปส่งได้ก็ไปส่งเขาหน่อยละกัน
เอามาเรื่องนี้กันบ้างฮะเรื่องเกี่ยวกับผู้เช่าและผู้ให้เช่า
เรื่องของเรื่องผู้ให้เช่าห้องพักที่คอนโดคอนโดหนึ่ง
ผู้เช่าเนี่ยเขาออกไปแล้วผู้ให้เช่าก็เลยต้องเข้าไปที่ห้องเพื่อไปเช็คความเรียบร้อย

ติดเป็นลายไทยเลยนะคะ ของเราเดิมมันเป็นสีขาวๆค่ะ
แล้วนี่ก็ติดเป็นลายไทยสีแดงไปหมดเลยค่ะ
ดิฉันคงจะต้องรื้อออกค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวใหม่นะคะ

นึกว่าดูหนังจากจากวงวงนึกว่านึกว่าฉากท้องพระโรง
อารมณ์แบบนั้น แต่อย่างนี้ละกันไอ้เรื่องสวยไม่สวยเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นนะ
และความสวยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ
เรื่องนั้นไม่ได้ว่าอะไร แต่สิ่งที่ต้องมาพูดคุยกันคือความเหมาะสม ค่ะ
โดยที่ไม่ได้ขอไม่ได้ขออนุญาตผู้ให้เช่า
ผู้ให้เช่าเขาก็มาดูห้องมาตรวจห้องเพราะว่าผู้เช่าคนเดิมออกไปแล้วไง
เข้าไปดูห้องก็ห้องนั่งเล่นอะไรก็ปกติดี ห้องนั้นห้อง นี้ก็ปกติดี เรียบร้อยดี
ตอนแรกตกใจเฮ้ยเธอเข้าผิดห้องหรือเปล่า
นี่ทะลุมิติหรือเปล่ามา มาอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่ใช่ฮะ
เรื่องนี้นะฮะทางตัวผู้เช่าขออภัยผู้ที่เป็นเจ้าของคอนโด
เขาก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรหรอกนะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเปลี่ยนเองแหละ
ยังไง ซะก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่า ขืนปล่อยไว้แบบนี้ ปล่อยให้เช่าต่อไป ค่ะ แล้วก็พอโควิดมาก็ปล่อยเช่าค่ะ
คนอื่นที่จะมาเช่าห้องนี้ต่อเขาอาจจะไม่ถูกใจแบบนี้ไง
จากที่ว่าจะได้ผู้เช่าคนใหม่มันจะไม่ได้มันจะปล่อยเช่ายากกว่าเดิม
ส่วนนี้ผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้คือใคร เขาคือเจ้าของห้องตัวจริง ใครคะ
ดูหน้าเขา เมื่อ ได้เห็นสภาพห้อง คงไม่ต้องอธิบายต่อแล้วนะ ว่า รู้สึก ยังไงทาไข่ไส้ อ่อนเยื่อใบไม้บางนะคะ ต่อไป ทา น้ำตาล ทราย

ก็ต่างคนต่างก็เดาไปเนาะเพราะว่าพอเห็นคลิปนี้
คลิปนี้เอาไปโพสต์ในโซเชียลเขาก็เดาว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนี้
ก็ว่ากันไปแต่อย่างที่ผมบอกฮะไอ้ความสวยมันไม่ใช่ประเด็น
ประเด็นมันอยู่ที่ความถูกต้องความเหมาะสมว่าคุณเป็นผู้เช่าเนี่ย
ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะเพราะผู้ให้เช่าเขาไม่ได้ยินยอม
ใช่ไปดัดแปลงอุปกรณ์ภายในไม่ได้นะคะ
และหลังจากนี้ก็จะทำให้เจ้าของห้องเช่าเนี่ยเสียตังค์ไปแกะนะ

ใช่ไง เออ โอ้
ทีนี้ดูภัยใกล้ตัวกันหน่อยนะคะบ้านไหนที่มีน้องหมาที่เป็นหมาจอมพลัง
หมาตัวใหญ่อยู่กับผู้สูงอายุอันนี้ต้องระวังเลยนะคะ
ทำไมถึงพูดแบบนี้ดูคลิปค่ะ
โอ้ย ก็เป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะแต่มันเป็นโอ้โหด้วยความที่ว่าสุนัขอะนะ ดูสิ ค่ะ
ด้านหลังเข่าเลยจุดล้มเลยนะคะ
เนี่ยผู้ก่อเหตุ ขออนุญาตใช้คำว่าผู้ก่อเหตุ ผู้ก่อเหตุชื่อว่าเจ้าไข่ต้ม

เขาตัวใหญ่น้ำหนักตั้งสี่สิบกิโลกรัมคุณผู้ชม
ส่วนผู้เสียหายนี่ผู้เสียหายเป็นคุณแม่ของเจ้าของโพสต์นะคะ
เจ้าของคลิปนี้เขาบอกว่าคุณแม่เขาหนักแค่สี่สิบสี่กิโลกรัม
ตัวแบบไม่ได้ใหญ่มากนะตัวบางด้วย
ใช่ใกล้เคียงกันนะคะน้ำหนักนะคะ
แล้วเจ้าไข่ต้มเนี่ยเล่นกับเพื่อนสีขาวไง กำลังวิ่งเล่นกันอยู่
แล้ววิ่งมาชนคุณยายล้มคว่ำไปเลยและเข่าไปกระแทกพื้นคุณผู้ชมค่ะ
แล้วผู้สูงอายุนะใช่ไหมข้อตรงข้อต่อหัวเข่าเนี่ยนะ
ไม่ค่อยดี คุณยายแกก็ไม่ได้โกรธอะไรก็คือด้วยความที่ว่าแกก็รักหมาเอ็นดูหมานะ
ทุกคนเข้าใจว่าเจ้าไข่ต้มเขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ก็เล่นกับเพื่อนแหละไม่ได้ทันระวังอะนะคะ
แต่ว่าอยากให้ดูคลิปนี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่า

โอ้ เอาก็ต้องช่วยกันดูแลจริงนะ
ก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นนะครับ
มาเรื่องนี้กันบ้างเรียกว่าเร็วแรงแซงทะลุคลื่น

ความแรงกับการแข่งขันเรือเรือแรงเรือเร็วครับ
โอ้โห
เนี่ยเร็วแรงจริง

เพราะว่าพอมันถึงจุดหนึ่ง
มันแล่นอยู่บนเหนือน้ำเลย
มันไม่แตะน้ำแล้ว โอ้โห มันไม่แตะน้ำแล้วอะ
แล้วมันก็บินขึ้นไปอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ
แต่ก็ต้องระวังสำหรับใครที่ขับเรือแบบเนี้ยอืม
เข้าใจนะบางทีเป็นความชื่นชอบเขามาแข่งความเร็วความแรงกันเนี่ย
แต่บางทีก็ต้องนึกถึงเรื่องความปลอดภัยกันด้วยนะครับ
เจ้าของคลิปเขาบอกว่านี่คือนาทีเรือบินรอบหน้าสู้ใหม่ค่ะ
ยังจะเอาอีกเหรอ อุ้ยอันตรายนะคะ
ถ้าอันตรายแล้วก็ต้องระวังตัวเองกันด้วยนะครับเขาบอกว่าแข่งกันแถวคลองวัดเจดีหอยปทุมธานี
เอางี้ละกันอยากรู้ใช่ไหมคนขับเป็นไง
เป็นไงคะ โอ้ เขาบอกว่ายังปลอดภัยดีนะ
แล้วบอกว่าเจอกันใหม่สนามหน้าด้วย
แต่ยังไงสนามหน้าก็ขอให้ปลอดภัยนะ ขอให้ปลอดภัยดูแลความปลอดภัยตัวเองให้ดีๆนะคะ
ค่ะเอามาดูเรื่องราวที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะโซเชียลมีเดียในประเทศไทยแต่เขาเป็นการแชร์ทั้งโลกเลย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เซ็นเซอร์แล้ว ไม่ได้นะ เซ็นเซอร์เร็วๆ เซ็นเซอร์ก่อน
เป็นลิงไม่ต้องเซ็นเซอร์ โอ้ยแต่มันมีอย่างนี้จริงๆเหรอไม่ใช่ภาพตัดต่อเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่คือภาพที่ช่างภาพชาวสเปนค่ะ ชื่อว่าคุณฟรานโกริควิน่าเนี่ย
ไปเจอในป่าอเมซอน ไปเจอป่าอเมซอนเลยเจ้าลิงตัวนี้เขา search หาแล้วมีชื่อพันธุ์เขาด้วยนะ
ชื่อว่าอเมซอนคาปูชินเออ คาปูชินคาปูชินอยู่แถวแถวทางตอนกลางและตะวันตกเฉียงใต้ของป่าอเมซอนนะและ คาปูชินคาปูชิน
ถ้าพูดตรงนะมันก็แบบมีความเซ็กซี่อะใช่ไหมเออถ้ามองในทางนั้นนะ
แปลกหลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าไอ้เนี่ยแน่นอนดูก็แน่นอนมันต้องเป็นตัวเมียใช่ไหมล่ะ

ใช่เพราะว่าปกติแล้วเวลาสัตว์เนี่ยเพิ่งคลอดลูกนะคะเหมือนน้องหมาน้องแมวเนี่ยเขาจะหน้าอกเขาจะเป็นลักษณะแบบ

ใช่ แต่เขาก็ถ่ายมาแล้วโลกฮือฮาเลยอะมีลิงแบบนี้ด้วยเหรอ
เออเราก็ไม่เคยเห็น
อะไปดูเรื่องนี้กันบ้างเขาบอกว่าเกี่ยวกับลิงเหมือนกัน

ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย

โอ้โห เสียงดังฟังชัด

แต่ก็ต้องเข้าใจนะบางรีสอร์ทที่มันอยู่แบบติดธรรมชาติธรรมชาติ
มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะเจอสิงสารสัตว

เพราะว่าถ้าจุดไหนสมบูรณ์จริงนั่นแหละลิงก็จะไปอยู่ไงคะ
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขาไปเที่ยว
เที่ยวรีสอร์ทที่รีสอร์ทหนึ่งเป็นรีสอร์ทหรูด้วยนะ
ด้วยความที่ว่ามันก็ติดธรรมชาติจริง
ถ้าดูข้างนอกคุณเห็นไหมริมทะเลเลยอะ
แล้วอยู่เจ้าลิงมันบุกมาทักทายถึงที่ห้องถ่ายคลิปแบบนี้ลงไปในติ๊กต๊อกของเขา
แซวแหละบอกสงสารคนที่มาเช่าบางคนก็บอกสงสารคนเช่าไม่พอสงสารลิงด้วย

หลายคนมาแซวนะในเฟสขอไปในติ๊กต๊อกนะเข้ามาคอมมงคอมเมนต์กันนะเน

เรื่องแบบนี้อย่างที่บอกมันก็เป็นไปได้

ก็ต้องรีบแจ้งไปยังพนักงานโรงแรมก่อนไหม

ผลักดันสัตว์พวกนี้ให้อยู่ห่างจากมนุษย
ต้องเคยมีเข้ามาบ้างแหละ อืมอืม

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปทานหอยกันหน่อยนะคะ

แทบจะพูดไม่ได้เลยนะคะเพราะชอบกินเหมือนกันนะคะ

น่ากินแค่ไหนแล้วอยู่ที่ไหนเดี๋ยวไปตามต่อกันเลยนะคะในช่วง

โอ้ โห โอ้โห

อยู่บนถนนลาดย่าค่ะแขวงสมเด็จเจ้าพระยาเขตคลองศาลกรุงเทพมหานครนี่แหละจ้า ครับ
ใครไปแถวนั้นนะตามหาเลย
ร้านหอยแครงลวกเจ๊พาค่ะ
เขามีจุดเด่นนะเอาตัวหอยแครงก่อนละกัน
เขาบอกสดและใหญ่กำลังดี
ลูกค้าบอกได้เลยค่ะอยากได้ความสุขแบบไหนนะคะ
มีเลือดติดเออแร่แร่แร่

สุกน้อยนี่คือแค่แวบเดียวเองนะ

เอาหรือบอกจะชอบสุกไม่ถนัดแบบกึ่งกลางก็ได้หมดนะคะ
ทางร้านบอกว่าไม่ต้องลำบากแกะเองเพราะว่าเขาแงะมาให้ด้วยนิดนึงนะคะ

เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดถั่วตัด

ถั่วตัดน่าจะตำตำบดบดใส่ลงไปให้มันมีความหวานจากน้ำตาล

ต้องไปกินถึงจะมาบอกได้อีกทีนะว่าเป็นยังไงนะคะอ้าว
คลิปนี้นะคะใครบอกว่าดูแวบไปแวบมาไม่ถนัดเลย

เขาไม่ได้รีวิวที่นี่ที่เดียวนะคะเขาไปรีวิวหลายที่เลย

คุณผู้ชมฮะเศรษฐีป้ายแดงวารัยตี้ปากท้องของคนอยากรวยวันนี้นะ
เดี๋ยวจะพาไปดูเคล็ดลับความรวยและพาไปพิสูจน์ความอร่อยของร้านร้านนี้ครับ ค่ะ
ข้าวขาหมูคุณน่าจะเคยได้ยินแต่นี่ ข้าวขาวัว
เฮ้ยไม่ธรรมดานี่ฮะอยู่ที่ซอยพัฒนาการยี่สิบแยกยี่สิบสาม
เมนูที่ทุกคนต้องมาลองกันก็คือข้าวขาวัวที่นี่แหละครับ

เขาบอกว่าเคล็ดลับความอร่อยต้องเผาก่อนเผาขาวัวนั้นก่อน
แล้วขัดนี่ดูการขัดของเขาขัดจนขาวจนสะอาด
พิถีพิถันมาก ไอ้ส่วนที่ทานไม่ได้ต้องตัดออกตัดออก
แล้วเอาไปต้มไปตุ๋นแบบนี้สิบชั่วโมงนั้นสุภาษารา
นี่เอาขึ้นมาแล้วโอ้โหมันลั่นเลย
กระดูกหลุดออกมาจากเนื้อเลยคุณเห็นไหมเมื่อสักครู่แล้วอันเนี้ยเครื่องพะโล้เขาต้องมาผัดให้มันหอมก่อนโอ้ ย
ก่อนที่จะเทลงไปในน้ำต้มเพื่อที่จะต้มให้ตัวพะโล้นะมันออกมา คลาย กลิ่นออกมา อื้อ ฮือ
แล้วมันช่วย ดับกลิ่นคาวของขาวัวด้วยไง เขาบอกว่าร้านนี้สุดยอดมากเลย เฮ้ย ค่ะ
ความอร่อยนี่ก็สุดยอดเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จเขาก็สุดยอดเหมือนกันเพราะว่ากว่าจะก้าวข้ามอุปสรรคและประสบความสำเร็จได้จนถึงทุกวันนี้
มีที่มาอย่างไรติดตามได้กับพี่ป้องและน้องจ๊ะนะครับ อ๋อ ทีนี้ที่ฉันจะพาไปชิมขนมจีบกันบ้าง
เป็นขนมจีบเจ้าดังนะคะแถวคลองแปดกับเส้นทางอาชีพของเจ้าของร้านขนมจีบซาลาเปากรุงศรี
สดใหม่ทุกวันเลยนะคะ ใช้มือห่อลูกต่อลูกเลยขายดีมากออเดอร์วันละวันละ วันละหนึ่งหมื่นลูกวันละ
ทำทันเหรอทำมือเป็นระวิงเลยนะ จริง โอ้โหหมื่นลูกเยอะมากค่ะ
เจ้าของร้านชื่อว่าพี่อารีกับพี่พรเขาบอกว่าได้สูตรมาจากตอนที่เป็นกุ๊กร้านอาหารจีน
เอามาปรับเป็นสูตรของตัวเองค่ะเพิ่มความอร่อย
สั่งทำแป้งห่อขนมจีบแบบพิเศษเลยเอา แบบพิเศษส่วนตัว โอ้
เล็กและบางอ่า ใช่ มันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์นะ

กว่าจะมาเป็นร้านดังยอดขายไม่ต่ำกว่าหมื่น
หมายถึงหมื่นชิ้นนะไม่ใช่หมื่นบาทนะ
เส้นทางชีวิตของทั้งคู่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควร
แต่เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวดูนะคะ
ในรายการ เศรษฐีป้ายแดง
ย้ำตรงนี้นะฮะว่าดูก่อนรวยก่อน
สำหรับใครบอกว่าอุ้ย อยากรวยด้วยอยากไปกินด้วย

เดี๋ยวจะพาไปเช็คกันหน่อย
เช็คอะไรเช็คกระแสของเพลงที่ฮิตมากในหมู่วัยรุ่นฟันน้ำนม

ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยร้องได้
ของเพลงเขาบอกว่ายิ่งร้องยิ่งดียิ่งร้องยิ่งดัง
เพราะฉะนั้นไปติดตามกันเลยในช่วง
สบัดข่าว

เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับว่าเป็นเพลงชาติของอนุบาลจริงเปล่า

เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้
ส่งยัง bad sad and boy.
ทำให้อินกับผู้ชายแบด
ไป
ถ้าไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย
อ้าวผิดไหมเล่า เอา

ส่งยังแบดแซดยังบอย

ว้ากตามสไตล์ร็อกเกอร์

แล้วเด็กเวลาจะวากหรือจะพยายามทำเสียงแบบร็อกเกอร์
เดี๋ยวมันก็จะแหลมอย่างนี้ยิ่งเด็กผู้หญิงก็เหมือนกรี๊ดเลยล่ะ

และผมว่าน่าจะฮิตไปอีกนานแสนนาน

จริงก็อยากจะแสดงความดีใจกับศิลปินนะเพราะเพลงเขาสุดยอดฮิตมาก
วันเด็กเมื่อวานผมว่าเปิดกันทุกโรงเรียนเลยมั้งทุกงานกิจกรรมวันเด็กต้องเปิดแล้วแหละ

เจ้าของร้านที่นี่เขาก็เลยลองดูซิว่ามันฮิตอย่างที่เขาว่ากันไหมและก็ได้คำตอบแล้วว่าฮิตจริงฮะ
จริง เรื่องจริง เอาทีนี้ให้คุณผู้ชมดูควันหลงจากเมื่อวานกันหน่อยวันเด็กนะคะ ครับ
วันที่เด็กๆมีโอกาสได้แสดงความสามารถบนเวที มีน้องคนหนึ่งเต้นแบบ ทัชใจดิฉันมากเลยอยากให้ดูคลิปค่ะ ครับ
โอ้ยไอ้หนู ได้ไหมอะ

เด็กทำแล้วมันดูน่ารักดูน่าเอ็นดูนะ

ของคุณถ้ามันลั่นปั้นขึ้นมามันหาอะไรเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ

ต้องไปร้านนวดก็ได้ร้านนวดเขาซ่อมได้คุณไม่ต้องมาห่วงฉันหรอกค่ะ

แต่ว่ายอมรับล่ะค่ะว่าสู้น้องเขาไม่ได้จริง

ให้ดูความน่ารักของน้องหนูกันไปแบบนี้เนี่ย
แน่นอนครับคุณผู้ชมน่าจะมีความสุขแบบครบถ้วนแล้ว
เพราะฉะนั้นนะคะมีปิดท้ายนิดนึงเรียกรอยยิ้มกันสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
สำหรับภาพน้องหมาผู้คลั่งรักนัวเนียนัวเนียใหญ่เลย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะฮะที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายรายการ
มันคือทุกกำลังใจดีขอบคุณมากจริงหมดเวลาต้องลา